เรื่องของสุนัขไปกัดเพื่อนบ้านนะครับ
คราวนี้เกิดขึ้นกับคุณยายวัยแปดสิบเจ็ดปีที่จังหวัดขอนแก่น ค่ะ
คือเจ้าของสุนัขเขาก็แสดงตัวนะก็ไม่ได้ปฏิเสธบ่ายเบียงอะ

ถ้าเป็นกรณีอื่นก่อนหน้านี้ที่หมาของเจ้าของสุนัขเนี่ยเขาไปกัดคนอื่นเนี่ย
ก็ผ่อนจ่าย ครั้งละห้าร้อย แต่ลูกคุณยายบอกแม่
ดูแผลคุณยายแล้วเนี่ยสาหัสนะฮะค่ะตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล
ไม่รู้ว่าจะออกได้เมื่อไหร่นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณยายท่านนี้นะครับอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
บอกว่ายายถูกสุนัขกัดนะฮะ

เคยโพสต์เรื่องฝูงหมาไล่จักรยานยนต์
จนเกิดอุบัติเหตุวันนี้
หมากลุ่มเดิมรุมกัดยายจนเจ็บหนัก
หมามีเจ้าของแต่เลี้ยงแบบปล่อยปะละเลย

เพ่นพ่านไปทั่วถนนวุฒาราม เราจะทำอย่างไรได้บ้าง
แล้วก็แฮชแท็กเทศบาลนครขอนแก่นอืมนี่ฮะพร้อมกับรูปของคุณยายครับ
นอนบาดเจ็บเลือดไหลทั่วใบหน้าเลยนะฮะผู้ที่โพสต์ที่เป็นลูกเขยของคุณยายนะครับ
ชื่อว่านายวัยวิทย์วงถาวรสันตินะฮะคุณยายชื่อว่าคุณยายแสงศรียำพรอายุแปดสิบเจ็ด
โดยบอกว่าทุกวันหลังจากที่คุณยายแสงกินข้าวเสร็จ จะเดินไปหาลูกสาว
ซึ่งบ้านจะอยู่หน้าปากซอยเป็นประจำนี่อันนี้ลูกเขยบอกนะฮะ
วันเกิดเหตุยายก็ออกมาจาก หน้าปากซอยแล้วก็เจอหมาแปดตัววิ่งออกมากัด
โดยไม่ทราบสาเหตุ ไม่รู้อีโนยเน่อยู่ดีวิ่งมากัด
มีสองตัวกระโดดกัดเข้าที่คอ นี่ฮะ แล้วก็ มีอีกหกตัวยืนดู ค่ะ
ยายก็พยายามสู้นะแต่ก็สู้ไม่ไหวอะยายแปดสิบเจ็ดแล้วอะสู้แรงสุนัขไม่ไหวอะ
ถูกกัดจนเลือดท่วมตัวแต่ว่าโชคดีครับมีคนขับรถผ่านมา
เห็นว่ายายถูกหมารุมกัดอยู่ ก็เลยมาช่วยไว้ได้ทันแต่ก็สาหัสนะครับ
บาดแผลของยายนะครับท่านผู้ชมครับ รอบคอเลยนะฮะทั้งด้านข้างด้านหลัง
ใบหูฉีกขาดทั้งข้างบนกับข้างล่างที่หลังศีรษะเป็นแผลบาดลึกแล้วก็ยาวด้วย
แล้วก็มีรอยกัดที่บริเวณแขนซ้ายด้วย แผลที่หนักที่สุดคือคอด้านหลังครับ
เนื่องจากถูกกัดจนเนื้อเนี่ยหลุดเป็นก้อน โอ้โห
แล้วก็เป็นแผลลึกประมาณสองนิ้วยายยังอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ
บอกว่ายังไม่สามารถเย็บแผลได้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าอ่า
บาดแผลเนี่ยจะติดเชื้อมากน้อยขนาดไหน นี่ฮะนี่สภาพตอน
จุดเกิดเหตุที่มีคนมาช่วยนะครับพาไปส่งโรงพยาบาล

นี่ฮะ แก๊งสุนัขแก๊งนี้นะครับติไปตรวจสอบมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะวันนี้มันยังอยู่ในกรงแบบนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ไปดูแลบางส่วนแล้วนะครับ
มีดังนี้ครับ มีที่รุมกัดคุณยายเนี่ยนะทั้งหมดแปดตัวเนี่ย
มีสองตัวที่กระโดดเข้ากัดเลยนะเป็นหัวหน้าแก๊งสองแม่ลูก
คือเจ้ามีมี่กับจูเนีย นี่เห็นไหม โอ้โหนี่เห็นไหม ค่ะ โอ้มีมี่นี่ประวัติเยอะนะคะ เนี่ย
อิจฉาแมวกัดแมวตายสี่ห้าตัวกัดหมาเจ็บตัวนึง
ติไปสืบประวัติมาหมดแล้วนี่สองตัวนี้เป็นหมาที่ คุณยายแสงบอกว่า
คือสองตัวที่กระโดดกัดคอยายนะฮะมีมี่กับจูเนีย
มีมี่เคยกัดแมวตายมาแล้วสี่ห้าตัวกัดหมาเจ็บอีกตัวหนึ่งนะ
แล้วติยังสืบทราบมาอีกว่ามีมี่นี่เป็นโรคอิจฉาแมว
เพราะว่าเจ้าของเดิมเคยเลี้ยงแมวแล้วรักแมวมากกว่ามีมี่
มีมี่เลยเกลียดแมวมาก ก็เลยนิสัยไม่ดีชอบกัดแมว
ติสืบมาละเอียดยิบ ส่วนลูกของมีมี่ก็คือจูเนียร์ อืม
ยังไม่มีประวัติทำร้ายใครนะครับยายแสงเนี่ยเป็นการก่อคดีเคสแรก
ส่วนแก๊งหมาที่ยืนดูสองแม่ลูกกัดยายแสงมีหกตัว
คือเจ้าเงินจูดี้ลีโอมันนี่บูบูแล้วก็บีบี
ซึ่งบีบีนี่เป็นแม่ลูกอ่อนนะฮะบีบีนี่น่าเห็นใจมาก
นี่ถ้าถูกจับไปนี่แย่เลย ใช่ลูก ไม่มีใครเลี้ยงลูก
จะทำยังไงบีบีเป็นแม่ลูกอ่อนน่าเห็นใจมาก
ดีนะบีบีไม่ไปกระโดดกัดยายแสงด้วยงั้นถูกจับไปเรียบร้อย
ก็หลังจากที่ก่อเหตุกัดคุณยายแสงนะครับ สุนัขแก๊งเนี้ย
เจ้าหน้าที่มาจับไปหมดแล้วเอาไปไว้ที่สถานกักกันโรคสัตว
เทศบาลนครขอนแก่น เอาไปเจ็ดตัว ยกเว้นบีบีตัวเดียว
ยังอยู่ที่บ้านของเจ้าของเพราะมันต้องเลี้ยงลูกน้อยของมัน
ห้าตัว ตามหลักมนุษยธรรม
ต้องให้แม่ดูแลลูก ถูกต้องเดี๋ยวลูกมันจะไม่มีใครดูแล
นี่ฮะอันนี้ติไปสืบข่าวมานะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งคุณกิติศักดิ์ก็ยังได้ไปที่บ้านของเจ้าของสุนัขทั้งหมดนะครับ
ก็คือนางจันนางจันมีจิตมั่นนะซึ่งบีบีก็ยังอยู่ที่บ้านนี่แหละ
แล้วก็ลูกของมันด้วยห้าตัวนะฮะก็ยังเดินไปเดินมาอยู่ที่บ้าน
ส่วนนี้คือเจ้าของนะครับคือนางจันมีนางจันมีก็พาติเข้าไปในบ้านนะฮะ
ติบอกว่าก็ดูบีบีก็ท่าทางเป็นมิตรดีนะ ก็ไม่ได้ดุร้ายอะไรนะครับ
ก็วิ่งเล่นอยู่ในนั้นให้นมลูกตามปกติ ปกติสุนัขแม่ลูกอ่อนต้องดุ
แต่ติบอกดูแล้วบีบีก็ไม่ดุนะฮะ ติเหรอเห็นติแล้วไม่กล้าดุ
ก็ไม่แน่ อาจจะเห็นว่าติ ท่าทางจะ ท่าทางจะดุกว่าเรา มาสืบประวัติพวกเราซะละเอียดยิบเลย เออติ ไปเอง
นี่ฮะ ไปถึงชั้นสองเลยติ
คือเจ้าของบ้านบอกว่าเลี้ยงสุนัขมาหกปีแล้วตอนนี้มีอยู่แปดตัว
ยืนยันว่านิสัยทั้งหมดไม่ดุน่ารักเป็นมิตรกับทุกคน
ถ้าจะมีกัดก็มีบ้างคือไปกัดหมากัดแมวของชาวบ้าน
ล่าสุดไปกัดสุนัขพันปอมมาตัวหนึ่ง
เธอก็ไปชดใช้ค่าเสียหายสองพันแต่ผ่อนจ่ายครั้งละห้าร้อย
เพราะว่าฐานะยากจนทำงานก็คือเป็นหมอนวดแผนโบราณ
ออกไปนวดตามบ้านชาวบ้าน บางครั้งไม่มีเงินไปให้กับ คนที่เขาถูก
หมาของเธอไปกัดเธอก็ต้องไปหยิบยืมเข้ามาก่อน
พอรู้ข่าวว่าสุนัขของเธอไปกัดยายแสงเธอบอกว่ารีบไปที่โรงพยาบาลทันทีนะฮะ
เห็นแผลของยายแสงตกใจมากสงสารมากที่ต้องมาเจ็บเพราะลูกรักของเธอ
นี่นางจันมีเขาจะเรียกสุนัขของเขาว่าลูกรัก
ตอนนี้แสดงความรับผิดชอบไปทุกอย่างแล้ว
ถ้าจะเอาหมาเธอไปฆ่าเพื่อจะเอาผิดก็ยอมนะ
ยายจันมีไปเยี่ยมนะ ตอนนี้ ส่วนเนี่ยสุนัขของเธอที่ยายจันมีไปเยี่ยม
อยู่ที่ศูนย์ดูแลสุนัขของทางเทศบาลนครขอนแก่นเห็นไหม
ดีใจไงเจ้าของมา เธอบอกว่าเนี่ยเธอก็ต้องขอมาหน่อยอะ
มาจับมาเอาหน้าไปใกล้คือแบบคิดถึงมาก
ถ้าเป็นคนอันตภัณฑ์นะครับผมก็ไปไล่กัดนู่นกัดนี่กัดนั่นกัดคนกัด
ก็เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่อยู่ถ้าพูดนี่ก็คือพูดความจริงใช่ไหม
ถ้าเวลามันหลุดออกไปคือเราไม่อยู่เวลามันหลุดออกไปเราก็หนักใจอยู่
แต่อยู่กับมันเราก็มีความสุขอยู่เลี้ยงมันแล้วรักมันค่ะ
รักรักเหมือนลูกแล้วก็ให้ชื่อมันทุกตัว
จะเลี้ยงหมาอีกไหมครับผม ไม่เลี้ยงค่ะ มันลำบากใจตัวเอง เวลาเข้าไปก็ทรมาน เวลาเข้าไปทำคนอื่นมามันก็ เราก็เจ็บนะ เจ็บไม่แพ้คนเจ็บนะ จะบอกให้ ถ้าเจ็บแทนได้ตายแทนได้ตายแทนนะจะบอกให้ นี่คือติถามว่าแล้วเนี่ยคุณคุณป้าจันมีจะเลี้ยงหมาอีกไหมเนี่ย

บอกไม่เลี้ยงแล้วแต่คือไม่เลี้ยงนี่อยู่ที่บ้านนี่คือ
บีบีใช่ไหมบีบีกับลูกอีกห้าตัว
รวมเป็นหกตัวยังอยู่ที่บ้านนะตอนนี้
แต่ถ้าบอกว่าคือมีปัญหาเรื่องการเงินฐานะยากจนเนี่ยค่ะ
แต่เลี้ยงสุนัขเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ
แล้วก็ต้องมีเวลาให้นะคะดูแลไม่ไหวแล้วมันไปกัดคนอื่น
กัดสัตว์เลี้ยงของคนอื่นทีนี้จะหนักอะ
จะต้องจ่ายค่าชดเชยค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลมันจะวุ่น
ถ้าไม่มีกำลังเลี้ยงอะแนะนำว่าอย่าเลี้ยง ครับ
ทีนี้ค่ะตัวคนเจ็บอะค่ะยายแสงอะค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับลูกสาวมานะคะ
นางธัญการศรีวิหลอดอายุห้าสิบ
ตัวลูกสาวของยายแสงบอกว่าแม่อยู่ในความดูแลของแพทย์ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
แผลที่หมากัดเนี่ยที่คอแผลลึกมากต้องอยู่โรงพยาบาลอีกนานเลยนะคะ
แล้วแม่ก็ต้องเดินผ่านบริเวณตรงนั้นเป็นประจำ ก็ไม่เคยถูกกัดนะคะ
ที่ผ่านมาไม่เคยถูกกัดเพราะว่าชาวบ้านช่วย ไล่หมาไปให้
แต่วันเกิดเหตุชาวบ้านส่วนใหญ่ไปต่างจังหวัดเพราะเป็นช่วงปีใหม่ไงคะ
ไม่มีคนอยู่แถวนั้นพอยายแสงเดินผ่านไปทีนี้โอ้โหมันมากันเลย
เรื่องนี้ไม่อยากจะโทษหมาแต่คนเลี้ยงควรรับผิดชอบ
ไม่ใช่ปล่อยให้หลุดออกมาแบบนี้ควรหาวิธีป้องกันให้ดีกว่านี้
ส่วนเรื่องค่ารักษายายแสงเนี่ยค่ะลูกสาวบอกว่า วันที่นางจันมีไปเยี่ยมเนี่ยนะ
ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันแหละว่าหมาของนางจันมีเคยไปกัดหมาคนอื่น
ผ่อนจ่ายไปห้าร้อยทีละห้าร้อยแต่กรณีของยายแสงเนี่ยค่ะ
ลูกสาวบอกว่านางจันมียังไม่ได้คุยยังไม่ได้ตกลงนะคะ
ว่าจะช่วยค่ารักษาพยาบาลอะไรยังไงบ้าง
แต่เขาก็จะยอมชดใช้ให้จะเรียกร้องเท่าไหร่เขาก็ชดใช้ให้
แต่ณก้อนแรกก็คือห้าร้อยบาทอีกเช่นกันเขาก็บอกว่าเขาเลี้ยงหมาเขาดี
เขาดูแลดีเขาขังไว้ดีแล้วถ้าอยากถามกลับไปว่า
ถ้าขังไว้ดีทำไมหมายังหลุดออกมาได้บางรายก็ขับรถมาแล้วก็วิ่งไล่
บางรายล้มบางรายไม่ล้ม แล้วทุกคืนนี้ต้องได้ยินเสียงคนหวีดร้อง
จับก็ไม่กล้าจับ ก็ต้องถามทางชุมชนด้วยนะครับว่าเออจะเอายังไงดี

เพราะว่าบางทีโอ้โหคนเดินไปเจอสุนัขในชุมชนแล้วหลายตัวมันเอาไม่อยู่
ใช่แล้วมากันเยอะเนี่ยโอ้โหน่ากลัวนะ

ประธานชุมชนในพื้นที่นะครับชื่อว่านายสงกาแพ้ภูเขียวนะครับ
บอกว่าปัญหาสุนัขในบ้านเช่าของนางจันมีเนี่ยมีมานานแล้ว
เพราะว่าสุนัขชอบหลุดออกจากบ้านเวลาที่เจ้าของไม่อยู่
แล้วพอหลุดออกไปก็ไปไล่กัดชาวบ้าน
ไปไล่กวดคนขี่จักรยานยนต์จนเขาล้มคว่ำนี่ก็มีนะ
บอกให้เจ้าของสุนัขเอาสุนัขไปเลี้ยงดูที่อื่นแล้วถ้าดูแลไม่ได้
แล้วก็ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเอาไปดูแลดีไหมก็ไม่ยอม
กระทั่งเกิดเรื่องกับยายแสงเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากนี้นะครับก็เลยประสานกับเทศบาลนครขอนแก่นให้เอาสุนัขไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็เหลือแค่บีบีแม่ลูกอ่อนแต่มันก็มีลูกอีกห้าตัว
ซึ่งก็ต้องคุยกันต่อว่าจะเอายังไง
เพราะว่าทางชุมชนเขาก็เกรงว่ามันจะเกิดเหตุซ้ำ คือตัวอื่นอีกเจ็ดแปดตัวอะไรพวกเนี้ย อืมค่ะ
ความจริงประธานชุมชนบอกว่าเขามีมากกว่านี้นะมากกว่าที่ไปรุมกัดไอ้แก๊งของแปดตัวนั้นที่กัดสองกับดูหกอะ มีมากกว่านั้น
เอาไปเนี่ยเอาไปเป็นสิบแต่เหลือบีบีกับลูกอ่อนอีกห้าตัว
ก็รวมเป็นหกแล้วไง และลูกอ่อนโตมาก็มีเวลาดูเขาไหมอะ ใช่